ประเด็นเรื่องของค่าสิทธิประโยชน์กันบ้างนะครับ
มอบให้กับสมาคมชุดเก่าไปก่อนหน้านี้ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเงินจำนวนนี้ยังไม่ได้มีการชี้แจงนะครับ
ทางพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็บอกว่า
ประเด็นนี้นั้นได้มอบหมายให้กับพลตรวจโทพิสันจุดิโลก
เลขาธิการสมาคมไปตรวจดูว่าที่มาที่ไป
เงินตรงส่วนนี้มันหายไปไหนแล้วมีการชี้แจงมาหรือยัง
สำหรับสมาคมชุดเก่านะครับซึ่งมีกำหนดการในการส่งเอกสาร
เดี๋ยวต้องดูว่าในวันนั้นจะมีเอกสารเรื่องนี้หรือไม่ครับ
ก็อยากให้ทุกสโมสรนั้นได้รับเงินกันครบอยู่แล้วนะครับ
ละยี่สิบล้านบาทก็จะมีการแบ่งจ่ายเป็นสามงวดอย่างที่เราทราบกัน
งวดแรก เจ็ด ล้านงวดที่สอง เจ็ด ล้าน แล้วก็งวดที่สามเนี่ย หก ล้านบาท